จากเชียงใหม่ผมพาไปชลบุรีกันหน่อยครับ
ที่ชลบุรีครับมีชาวอินเดียเขาบอกว่าเขาถูกกาดที่ผับเนี่ยทำร้ายร่างกายเขา

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสี่ที่ผ่านมาดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ
ตำรวจสพเมืองพัทยาก็รับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้าย

ดูสิครับพี่มิ้วคุณผู้ชมน่วมเลยฮะ

ก่อนจะประถมพยาบาลห้ามเลือดกันเนี่ยนะฮะ

เนี่ยกาดของร้านนั้นมาเป็นสิบเลยมารุมทำร้ายอาย
เพียงเพราะว่าจะไปถามกาดว่าทำไมต้องพูดจาไม่ดีด้วย
แล้วก็ทะเลาะกันถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันเลยเหรอ
แล้วก็ให้เขาต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับร้านอีกหกพันด้วย

แล้วค่าเสียหายที่ร้านเกิดขึ้นเนี่ยเขาต้องเป็นคนรับผิดชอบ

แหมเราไปได้คลิปตอนเกิดเหตุ

คลิปนี้เอาลองดูหน่อยว่ามีกาดที่
นายพรินส์เนี่ยเขาอ้างไว้หรือเปล่าครับ
คือคลิปตอนที่เกิดเหตุชกต่อยกันหน้าร้านอาหารอินเดีย
เนี่ยนะฮะ ข้อมูลบอกว่าไม่มีการ์ดของผับตามที่ในปรินซ์อ้างเลยนะครับ
จะเป็นเหมือนกับคนร่วมชาติเดียวกันหรือเปล่า

อาจจะเห็นว่าชาวอินเดีย
กลุ่มที่กล่าวหาว่ามีกาดมาเป็นสิบ
ไปมีเรื่องชกต่อยกับเขาในร้านเนี่ยนะครับ

คลิปที่สองฮะพากันออกมาต่อยกันต่อ

มียื้อกันไปแย่งกันมาแล้วเสื้อขาดด้วยครับ

คือดูแล้วเหตุการณ์ต่างไม่ได้มีกาดของผับไปรุมทำร้าย
อย่างที่คนอินเดียซึ่งเป็นคนเจ็บเขากล่าวอ้างในตอนแรก

บ่ายที่ผ่านมาครับนายเอเดรียลครับ
อายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นหัวหน้ากาดร้านโทนี่ผับ

นำทีมกาดของร้านมาหาตำรวจเลย
บริสุทธิ์ใจครับพากันมาครับ
แล้วมาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า

ก่อนหน้านั้นนายปริสเนี่ยเคยเป็นทีมงานของร้าน
แต่ก็ออกจากร้านไปแล้วไม่ได้ร่วมงานกัน
แล้วก่อนเกิดเหตุช่วงสักตีสามในปรินส์เนี่ยเข้ามากวนที่หน้าร้าน
พยายามกระโดดขวางและทุบรถเจ้าของร้านก็เลยไปห้าม
ทะเลาะกันแล้วฉุดกระชากลากแขนกันแต่ไม่ถึงขั้นทำร้ายร่างกาย
จากจุดนั้นคุยกันรู้เรื่องต่างฝ่ายต่างแยก
ตัดภาพไปอีกจุดหนึ่งครับนายปรินส์เนี่ยเดินไปที่ร้านอาหารอินเดีย
ก็คือตามวงภาพคลิปที่เราเห็นกันเมื่อกี้เนี่ย ค่ะ
ห่างไปประมาณสักห้าสิบเมตรแล้วถูกทำร้าย
ดังนั้นยืนยันว่ากาดของร้านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอน
ทางเจ้าของร้านแจ้งความเอาผิดกับนายปรินซ์ด้วยนะครับ
ที่ไปทุบรถเขาไง ลองฟังครับ
เขาก็เมาด้วยครับ เขาก็เมาด้วยแล้วก็

เท่าที่ผมทราบมามีปัญหาสามครั้ง

เพราะเขาเป็นคนเริ่มต้นอยู่ในร้านอาหารนั้น
คนก่อเหตุอยู่ร้านอาหารนั้น

บอกว่าเดี๋ยวจะเชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมา

เมื่อกี้กลุ่มกาดเขาพากันมาแล้วใช่ไหมครับ

ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแน่นอนนะครับ